เพราะว่าโอ้โหเมื่อเช้าคนงานในเขื่อนไฟฟ้าหงษา

แล้วก็ที่โรงไฟฟ้าไซยบุรี

วิ่งหนีออกมาจากอาคารของโรงไฟฟ้า

เนี่ยเอ้ย
สายแล้ว

นี่แหละครับเป็นภาพเหตุตื่นตระหนกนะครับ

แขวงสยบุรีสปลาวบันทึกไว้
ขณะเกิดเหตุแผ่นดินไหวในประเทศลาว

และคนงานที่กำลังทำงานอยู่หลบหนีออกจากตัวอาคาร

ตกใจของผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์
จากเหตุการณ์นี้นะครับแล้วก็เหตุการณ์แผ่นดินไหว

ชาวเมืองหงษาและอีกหลายเมืองของ
แขวงสยบุรีได้รับความเสียหาย
อาคารหลายหลังแตกร้าวฝ้าเพดานพังลงมา

เสาสาราวัดซึ่งมีภาพจิตกรรมฝาผนังเก่าแก่แตกร้าว

ด้านของกรรมการผู้จัดการบริษัทไฟฟ้าหงษาจำกัดนะครับ

ผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นกับโรงไฟฟ้าหงษา
ซึ่งตั้งอยู่ที่เมืองหงษาแขวงสยบุรีสปลาว
ล่าสุดมีรายงานผลกระทบจากแรงสั่นสะเทือนนะครับ
ทำให้มีรอยแตกร้าวตามอาคารของโรงไฟฟ้าแห่งนี้

เจ้าหน้าที่ก็ยังไม่สามารถเข้าตรวจสอบรายละเอียดได้ทั้งหมด
ต้องรอจนกว่าเหตุแผ่นดินไหวจะเข้าสู่ภาวะปกติ
ด้านสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือว่าสอท.
ได้ตรวจสอบกับโครงการไฟฟ้าพลังน้ำสยบุรีของบริษัทชอการช่าง

แต่ไม่มีรายงานว่าคนไทยได้รับบาดเจ็บหรือว่าอาคารพังเสียหาย
ขณะที่ทางด้านของรองเจ้าแขวงสยบุรีนายบุญพักอินทปัญญา
เปิดเผยนะครับว่าแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้น
ที่เมืองหงษาได้รับผลกระทบมากกว่าพื้นที่เมืองอื่น
แต่ยังไม่ได้รับรายงานตัวเลขผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิต
หรือว่าทรัพย์สินบ้านเรือนพังเสียหาย
ตอนนี้อยู่ในช่วงของการรวบรวมข้อมูลทั้งหมดก่อนนะครับ